ผมบอกไม่จับไม่ได้หรอกมาทวงเงินกับผมแล้วเนี่ยมันมายามวิการเนี่ย
ผมก็ให้ตำรวจจับไปโรงพักแล้วก็ไปนั่งรอ
ผมก็เลยบอกตำรวจอีกคนนึงผู้ช่วยร้อยเวร
ให้ฝากดูคดีให้หน่อยนะเดี๋ยวผมกลับก่อน

พอลูกสาวไปเข้าขอเข้าห้องน้ำ
ผมไปถามตำรวจเขาก็รุ่นเดียวกับผมบอกเฮ้ยปล่อยผู้ต้องหาไม่ได้

ตบครับแล้วก็ผลักอกผมแล้วพอดีแม่บ้านผมก็อยู่เขาก็ช่วย
แล้วมันก็มีตำรวจหนุ่มคนร้อยโทหรือร้อยตีมาผลักอกตำรวจคนนี้ไว้
ห้ามไม่ให้มาต่อยผมพยายามจะวนเวียนมาตบผมอีก
อันนี้ยืนยันว่าเกิดขึ้นอย่างนี้จริงเลยเหรอ?

ที่สพพนมสารคามหน้าโรงพัก
เราเรียกตำรวจสายตรวจมาจับแก๊งเงินกู้ที่มาข่มขู่เราที่บ้าน

อยู่ดีเอ้าไอ้พวกนี้ถูกปล่อยตัวไปแล้ว

พอไปถามบอกถูกตำรวจตบเนี่ยหรอ ใช่ตบ

แล้วทีนี้มันก็มีคนชาวบ้านที่มาแจ้งความอะ

ผมผมไม่กล้ายุ่งแล้วครับเรื่องส่วนตัว

เขาหาว่าผมไปร้องเรียนผู้การ
คนละคดีกันป่ะ ร้องร้องเรื่องอะไร

คืออะไรไม่เกี่ยวกับเงินกู้ของลูกสาวใช่ไหม ก็เกี่ยว เกี่ยวครับ

แล้วเขาก็มาตบผมแล้วแฟนผมก็อยู่ด้วย
เขาก็พยายามห้ามแฟนผมก็ยังถูกลุกหลงเลย

ไปร้องเรียนเรื่องของลูกสาวเมื่อไหร่

ร้องวันก่อนหลายวันแล้วอย่างนี้ ไม่ส่วนมาก

เพราะมีคลิปของ

คือพอมันมาทีเราก็ถ่ายคลิปไว้

ได้ตัวมันแล้วไปที่ โรงพัก โรงพัก ครับ

แล้วผมก็ถามเงินกู้ที่ว่านั่งคุยกับผมว่าแล้วเคลียร์ตำรวจเดือนละเท่าไหร่เขาบอกเดือนละสองพัน
บอกพี่มันมีเป็นร้อยร้อยเจ้าพี่เขาว่าอย่างนี้

ครับ เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจเขาจะจะ
เขาไม่ได้มาชี้แจงตรงนี้ เคลียร์พื้นที่
พื้นที่ผมก็บอกไม่รู้ยังไงเขาบอกมีหลายเจ้า
แต่ไอ้เคสที่ว่าโดนตำรวจมาตบอะไรเนี่ยทางภูมิกลับมา
มาขอโทษแล้วครับเอากระเช้ามาให้มามาสี่ห้าคน
มีรองภูมิกับมีสารวัตรสืบแล้วก็สารวัตรสอบสวนมาขอโทษ
ขอโทษว่าตำรวจคนนี้คือเขาทำอาการนี้ฮะคือคล้ายว่า เบอร์
กำหนดเบอร์แล้วมันตบคนอื่นได้อะ

ตำรวจคนนี้เขาอยู่นอกเครื่องแบบเขายังอยู่เสื้อผ้าชุดเก่า

พวกมาข่มขู่คุกคามอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะของของ
ของป้าออยมีมีแจ้งความไหม

เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแจ้งไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าไปแจ้ง

จะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าไปแจ้งแล้วโรงพักช้าหรือไว
ทีนี้เอาในส่วนของทั้งคู่ก่อนนะ
ณขณะนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาบิ๊กโจ๊กกันตอนสิบโมงเนี่ย
อยากให้จบเรื่องยังไงเอาของป้าออยก่อน
ในส่วนของป้าออยเนี่ยกับไอ้แก๊งหมวกกันน็อกสามเจ้าเนี่ย
ออยอยากให้จบยังไงนะขณะนี้

คือว่าจะขอเขาได้ไหมว่าไม่มีแล้วตอนนี้
ไม่มีส่งแล้วคือจะเป็นไปได้ไม่ได้ไม่รู้

เลิกแล้วต่อกันเลยอย่างเงี้หรอ ใช่ขอได้ไหม
ขอเลย ใช่พูดกันต่อหน้าตรงตรงอะ
ยืมมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ ใช่

เช้ามาก็ต้องหาแล้ว คิดว่า
คิดว่าณขณะนี้ไอ้สองหมื่นห้าเนี่ย
พวกเจ้าหนี้เงินกู้เนี่ยเขาน่าจะได้คืนไปหรือยัง
ได้ได้ค่ะได้แต่ยังยังไม่หมด
อาจจะไม่ถึงสองหมื่นห้า คือว่าอันตรงนี้นะคะ

เราไม่มีบางครั้งยอดหกพันตัดแล้วเหลือพันกว่าบาท
คือเอาเป็นว่าทั้งดอกหรือว่าต้นที่ส่ง
บ้างเนี่ยพอจะถมสองหมื่นห้าหรือยัง ยัง น่าจะแต่ก็ป้าออยก็เลย ยังค่ะ ใช่
อยากจะเอาเป็นว่าขอจบได้ไหม อ่าขอจบได้ไหม ป้าออยควรจะไปจ่ายให้มัน
ครบก่อนนะเอาของเข้ามาไม่ว่าเขาจะทวงถูกกฎหมายหรือดอกเบี้ยเกิน
กำหนดก็ควรจ่ายต้นให้มันครบก่อน ครับ อันนี้ฟังของป้าออยก่อนนะ แอน
แอนอยากจบยังไง เหมือนป้าออยไหม ของหนูมันท่วมมากเลย ของเราเนี่ย
เหมือนกัน ของเราเนี่ยยืนยันว่าดอกที่จ่ายไปเนี่ย ไม่เหมือนค่ะ
มันโอ้โหท่วมจนไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากอยาก
อยากจบอะค่ะเพราะว่าคือมันต้องจบต่อหน้าด้วยเพราะว่าเขาเขามีเฟสปลอมอะค่ะ
เพื่อที่จะมาประจานเราได้ตลอดเวลา ก็อยากจบเหมือนกันอันนี้เขาบอกเขาท่วมหมดแล้ว
ครับ แต่ของของป้าออยเนี่ยทนายรณรงค์บอกว่ายังไงเอาไป เคลียร์ให้ ชัดก่อน ต้องต้อง ต้องให้
ต้องให้ครบให้ครบแต่ส่งให้น้อยหน่อยได้ไหม
จากเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบ
พรุ่งนี้ไปคุยกับทางบิ๊กโจ๊กให้ท่านช่วย
อะไรกันก็ว่ากันไป นะฮะ ครับ
วันนี้หมดเวลาทนายรณรงค์วันนี้ขอบคุณมาก
ที่ให้ข้อแนะนำทางคดีมีอะไรฝากบอกทิ้งท้ายหน่อยไหมสองคนนี้
คือเงินที่เอามาเงินต้นเราก็ต้องคืนเขา
ส่วนดอกเบี้ยกับวิธีการอันนี้เป็นวิธีที่ตำรวจต้องมาช่วยเราแล้วล่ะ
ว่าไม่ให้เขามาทวงหนี้ด้วยวิธีการแบบนี้
เพราะที่ฟังมาเขาไม่ได้กลัวกันเป็นหนี้เขากลัววิธีการทวง
เขากลัววิธีการทวงเพราะงั้นเราต้องทำให้มันถูกกฎหมาย

ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคุยกับบิ๊กโจ๊กกันนะฮะ ขอบคุณทนายรณรงค์ครับ ขอบคุณสำหรับ สวัสดีครับ
การติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ